มาต่อที่งานที่พี่แจ๊คภูมิใจกันดีกว่านะคะ
ไปเลยจ้าพูดถึงวาเลนไทยนะคะ
คู่รักที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย

คุณใหม่ดาวิกาแล้วก็คุณเต๋อฉันทวินนั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมมีคู่นี้มาถึงช็อตแรกก็จับแก้มกันละ

แพลนวาเลนไทยปีนี้ของน้องใหม่แล้วลุงเต๋อเนี่ย

แต่พี่กล้าวผู้จัดการส่วนตัวบอกว่าทำงานก่อน

แต่กระซิบว่าการทำงานเนี่ยก็เออกลับบ้านช้าหน่อยก็แล้วกันนะ

ยังบอกว่ารู้ล่วงหน้าด้วยนะว่าอีกฝ่ายเนี่ยเตรียมอะไรไว้ให้

มีสิมี
เดี๋ยวถ่ายรูปอวดเดี๋ยวถ่ายรูปอวด
จะว้าวไหมคะถ้าเราให้อันนี้ไป ว้าว คนแรก แล้วในส่วน

อันนี้ให้อวดให้อวดกันอย่างนี้เลยเหรอคะ?
นี่ให้อวดให้อวดกันอย่างนี้เลยเหรอคะ?
ของที่พี่เต๋อให้หนูว้าวมาก

มั่นใจเลยมั่นใจเลย

ดาวิก็คิดไม่ยากเพราะดาวิรู้อยู่แล้วว่าพี่เต๋อชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ย
แต่อย่างพี่เต๋อเนี่ยอาจจะ ยากนิดนึง

ก็เหมือนแบบเราคบกันมาอะไรอย่างนี้ค่ะ

คือวันพวกสำคัญอะไรอย่างนี้มันก็เหมือนแบบกระชุ่มกระชวย
มันทำให้เราแบบว่าเออแฮปปี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะก็ดีใจที่พี่เขาให้ความสำคัญ
เอาละเดี๋ยวเย็นนี้ทำงานเสร็จกลับบ้านแต่งตัวสวยเลยจ้ะน้องใหม่ดาวิกา
เออนะคะไม่ใช่แจ๊กกะลีน เราต้องกลับบ้านช้าๆหรือเปล่าเผื่อมีใครเซอร์ไพรส์อะไรเราที่ บ้าน เรา เราเล่าข่าววันวาเลนไทน์หน้าเราจะแบบว่า เหี่ยวๆ

ที่ใหม่ทำเป็นภาษาอังกฤษคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยมอบให้กับแฟนทุกคนนะคะ

สามารถรักตัวเองได้ในวันที่เรารู้สึกเปราะบาง

ให้กับทุกคนได้ฟังเพลงนี้เลยจ้า